อีกหนึ่งเรื่องราวที่เราอยากจะฝากเตือนก็คือเป็นเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ
ถึงแม้บางทีเราจะไม่ได้เป็นผู้ขับขี่รถยนต์หรือว่าใช้รถใช้ถนนอยู่บนถนน
แต่เราอยู่ข้างทางเราก็ต้องสังเกตสังกามองซ้ายมองขวาให้ดีนะคะ
เพราะว่าไม่เช่นนั้นเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพตามนะนี่เป็นวินาทีภาพกล้องวงจรปิดจับได้นะคะ
วินาทีชีวิตเลยคุณดูวินาทีชีวิตมาก
คุณดูค่ะ รถถอยหลังมาชนแล้วอุ้ยแล้วมีเด็กด้วยนะ โอ้โหคุณค่ะเป็นภาพสองแม่ลูกอะกำลังยืนรอรถโดยสารอยู่ริมถนน มาแล้วมาแล้ว เออเออเออเออ
แล้วระหว่างนั้นรถกระบะส่งสินค้าคือรถกระบะส่งสินค้าด้านหลังมันจะเป็นตู้ทึบอะคุณ
เวลาเขาถอยหลังเขาจะมองได้แค่กระจกข้าง พอมองกระจกข้างเขาจะไม่เห็นว่ามีคนอยู่ตรงนั้น
แล้วรถมันก็ถอยหลังมาทับทั้งสองคนแม่ลูกนี้แต่โชคดีมาก มีพลเมืองดีเนี่ยอยู่แถวนั้นพอดี
ก็ได้วิ่งไปบอกให้รถเนี่ยหยุดนะคะแล้วคุณดูนะคะวิ่งไปบอกให้รถหยุดเสร็จหลังจากนั้น
แม่ก็อุ้มลูกออกจากใต้ท้องรถทันทีเลย เห็นแล้วหวาดเสียวมากคุณคะ ครับ
เรียบคลองสามตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ตอนนี้สองแม่ลูกนะคะเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางประกอบรังสิตสอง
เรียบร้อยแล้วนะคะครับสำหรับคนขับรถกระบะส่งสินค้าเนี่ย
ชื่อว่านายสมบัติพลนิกายอายุสี่สิบเจ็ดปี
ทางตำรวจได้ทำการสอบสวนอยู่ที่สพคลองหลวงเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือนายสมบัติเนี่ยเขาบอกว่าเขาพร้อมรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะ
ส่วนด้านนายวุฒิชัยคงกันอายุสี่สิบหกปีพลเมืองดี
ที่เขาเป็นคนไปบอกรถกระบะคันนี้
คือเขาเป็นพ่อค้าขายกาแฟอยู่ที่เกิดเหตุร้านนี้คุณผู้ชม

แล้วเขาก็เลยเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
แม่ลูกอะค่ะเดินมาซื้อน้ำที่ร้าน
จากนั้นก็ไปยืนรอรถอยู่ที่บริเวณหน้าร้าน
แล้วจู่ก็มีรถกระบะเป็นตู้ทึบเนี่ย

แล้วก็ถอยมาชนจนทั้งสองคนล้มลงไป
ตัวเองก็เลยต้องรีบวิ่งไปบอกรถว่าหยุดหยุดหยุดถอยไปชนคนแล้วแบบนี้นะคะ
ยังไงก็ฝากเตือนด้วยโดยเฉพาะรถบรรทุกสินค้า
รถบรรทุกของที่บรรทุกของมาเต็มจนมองไม่เห็นด้านหลังแบบนี้
ให้ระมัดระวังด้วยจริงแล้วเวลาเราจะโบกถอยถอยหลัง
ควรจะมีคนมาโบกรถให้นะเพราะบางทีเราอาจจะไม่เห็นจริงว่ามีคนยืนอยู่
ไม่มีทางเห็นเลย ไม่มีไม่มีทางเห็นเลย
แล้วจริงเหตุการณ์นี้ ต้องบอกว่าสองแม่ลูกนี้
ก็ไม่มีทางที่จะหันไปมองทางด้านซ้ายได้
คุณนึกออกไหมเพราะว่ามันเป็นทางเดินรถทางเดียว
เขาก็จะรอรถเขาก็จะต้องหันหน้าไปรอรถทางขวาอยู่แล้ว
อันตรายแบบนี้เรามาฝากเตือนกันเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ